เมื่อกี้พูดถึงเรื่องสายยานพญานาคใช่ไหม
พี่ยิ่งยงแกบอกแกสื่อได้นะคะ
พักนี้รู้สึกจะมาสายมูเตลูนะ

ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะชวนเพื่อนในวงการไปด้วยค่ะ

เดี๋ยวก่อนพี่แจ๊คถามนิดนึง ท็อปจรนมายังไงสนิทกันได้ยังไง เอาจริงๆท็อปจรนเนี่ยสนิทกับพี่ยงนะ
แล้วนะคะด้วยความที่เคยไปทำบุญที่จังหวัดลบบุรีแล้วทางท็อปจรนเนี่ยคุณ
พ่อเขาทำงานราชการ แล้วเขาไปรู้จักกับพี่ยงแล้วก็เป็นสายบุญต่อกันแบบนี้แหละค่ะ ใช่ใช่ทำบุญมากันมานานแล้วค่ะ เป็นแบบว่าเพื่อนสายบุญอะไร
ล่าสุดทั้งคู่เดินทางไปทำบุญนะคะวันออกพรรษา
กับหลวงพ่ออุ่นใจที่วัดถนนโค้งอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ด้วยการนำข้าวสารแล้วก็ร่มนะคะมาถวายหลวงพ่อช่วงนี้ฝนตกอะเนาะ
เพื่อนำไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนที่อยู่ในตอนนี้คุณผู้ชม
ซึ่งนอกจากจะเดินทางไปทำบุญแล้วนะคะยังได้ร่วมพิธีอาบน้ำมนต์มายราบด้วย
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิต
พี่ยิ่งยงเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย
ก็จะเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เป็นประจำเลย
เพราะว่าเวลามากราบหลวงพ่ออุ่นใจเนี่ยแล้วมันได้อะไรดีกลับไป
เป็นมงคลชีวิตกลับไปคุณผู้ชมค่ะ
และนอกจากไปทำบุญอาบน้ำมนต์แล้วนะ
หลวงพ่ออุ่นใจค่ะยังได้ทำพิธีเสกคาถาเพิ่มพลังในยันให้พี่ยิ่งยงด้วย
คือพี่ยิ่งยงเนี่ยแกศักยันต์มาที่แขนก่อนใช่ไหม
แล้วแกก็ให้หลวงพ่ออุ่นใจเนี่ยเสกคาถาให้มันคลังยิ่งขึ้นเข้าไปอีก
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้มีแต่ความสิริมงคลทั้งนั้น
และแน่นอนค่ะไปงานบุญแบบนี้มันก็ต้องมีเรื่องตัวเลขเป็นของแถมมาด้วย
นิดนึงนะแถมพี่ยิ่งยงเนี่ยก็ได้จุดทูบนะคะที่มีตัวเลข

แล้วก็ฝากมายังบันเทิงไทยรัฐด้วยนะจ๊ะ

แปดสองสาม เอออะไรประมาณ นั้นนะคะ หรือจะเป็นสามสองแปด
นี่ไงเชอรี่ชอบสายกลับเนาะ
ต่อเนื่องกันเลยกับสองลูกสาวพญานาค
ธัญญาแล้วก็ลาล่าอาสยาม
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะก็ไปกันแพ็คคู่เลย
ก็ไปจุดธูปบูชากันสักหน่อยกันแล้วกันซึ่งศาลนี้ค่ะเขามีความเชื่อกันว่าใครที่มาขอพรขอโชคขอลาภนะค่ะ
แล้วจะได้สมหวังดั่งตั้งใจเลย
ซึ่งอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งสองสาวเนี่ยเขาก็เจองูจงอางจริงด้วยเหมือนกัน ค่ะ

เดี๋ยวฉันขอดูก่อนเพ่งก่อนนะงูจงอ้างอ๋อทางด้านขวาไง
เป็นความเชื่อ โอ้โอ้เนี่ย ตัวดำๆเห็นไหม เห็นยัง
ขดอยู่อะ นั่นแหละอันนี้เป็นความเชื่อคุณผู้ชมค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอทั้งสองสาวเนี่ยยังขอจับลูกปิงปองด้วยนะคุณผู้ชม
มาฝากเหล่าแฟนคลับแล้วก็เลขที่ออกมานั้นก็คือ
เจ็ด สอง เจ็ด เดี๋ยวเราให้ชมคลิปกันเต็มๆค่ะ
อธิษฐาน ไปพร้อมกันนะ

อะ โอเค อะเจ็ดนี้คือเลขงูนะแล้วเราสองคนทุกคนดูเลขหน้าจอพี่ล่าสิ

เจ็ดอันนี้เจ็ดสองเจ็ด ถ้ามัน

จริงๆอะ
เวลาพอดีตรงกับมือถือ ขนลุกเลย
ตอนแรกก็พูดตรงตอนแรกก็ว่าธรรมดาก็เฉยนะ
แต่ว่าเอาเวลามาเทียบอะไรมันจะพอดีขนาดนั้น
เจ็ดสองเจ็ดแล้วก็เลขสวยแล้วก็อีกเช่นเคยตามสถิติ

เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล นี่ไงโอ้โห
เลขรถทะเบียนพี่บอลก็สามสามไง